กรณีฆ่าทุบหัวลุงที่บอกว่าไปอยู่ในอะไรนะเล่น ไฮโลอยู่ในงาน ศพอะนะคะวงไฮโล เออ
แล้วพอฆ่าเสร็จเอากิ่งไม้มาอำพรางเดี่ยว เดี่ยวก่อเหตุค่ะ จำได้จำได้นะ
แล้วเดี๋ยวดูหน่อยนะพอโดนตำรวจรวบตัวได้เดี๋ยวเจอหน้าแม่สำนึกไหม
เดี๋ยวนี้ที่อยู่ในวงไฮโลแล้วเลือดติดขาไปที่คนเขาบอกใช่ไหม
ใช่นี่แหละนี่แหละ
แล้วพอไปรวบตัวได้เจอหน้าแม่นี่
โอ้โหสองมือประนมก้มกราบเท้าแม่เลยนะคะ
นี่คือนายสุพศชิดประหลัดค่ะในเดี่ยวอายุสามสิบแปดปี
แม่เนี่ยคือแม่อีท แม่ สำนึกแล้วนะที่ทำให้แม่เสียใจ
ก่อคดีติดคุกมาก็หลายทีแล้วสัญญากับแม่นะคะ
ว่าเดี๋ยวจะไม่ทำอีกแล้วในเดี่ยวเนี่ยโดนออกไหมจับคดีฆ่าทุบหัว
ลุงทิมหมั่นตะลุงอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ เป็นชาวบ้านที่บ้านกรวดบุรีรัมย์
คือลุงทิมไปร่วมงานศพต่างหมู่บ้าน
แล้วหลังจากที่เดี่ยวเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เดี่ยวก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็เอากิ่งไม้มาปิดบังอำพลางศพลุงทิม
ไว้ริมถนนสายบ้านโนนเจริญบ้านหลักค่ะ
แล้วมีคนเห็นเหตุการณ์ไงว่าลุงทิมเนี่ยเล่นไฮโลอยู่ในงานศพ
แล้วทะเลาะกันกับเดี่ยวหลังจากนั้นนะชุดสืบก็ออกตามตัว
จนสามารถรวบตัวในเดี่ยวได้
เดี่ยวน่ะหลบหนีอยู่ที่วัดแนงมุดกาบเชิงของสุรินทร์
ห่างจากพื้นที่ที่เกิดเหตุนะเป็นร้อยกิโลนะคุณผู้ชม
แล้วยึดมอเตอร์ไซค์ที่เดี่ยวใช้เป็นภานะในการขี่หลบหนี
เอาตัวในเดี่ยวเนี่ยมาที่สพท้องที่ที่เกิดเหตุสพนเจริญ

รถจักรยานคันนี้นี่แหละที่นายเดี่ยวใช้เป็นภานะในการหลบหนี
แล้วพอเอาตัวมาที่สพนเจริญแล้ว
แม่ของนายเดี่ยวก็มาหาลูกไง
จังหวะที่เดี่ยวเจอหน้าแม่
ก็เป็นภาพที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูไปตอนต้น
ตอนที่ในเดี่ยวให้ปากคำกับ ตำรวจ อืม
เดี่ยวบอกแบบนี้ก่อนเกิดเหตุอะ
ลุงทิมน่ะไปวุ่นวายอยู่ในวงไฮโล
เดี่ยวกับเพื่อนกำลังเล่นไฮโลกันอยู่ในงานศพไง
แล้วลุงทิมก็มาด่าด่าพ่อแม่ด้วย
ทีนี้เดี่ยวก็เลยชวนลุงทิมออกไปนอกงาน

ไปลากกิ่งไม้มามาวางคลุมมาอำพรางไว้
แล้วเดี๋ยวก็หนีไปหาพี่ชายที่อยู่ที่สุรินทร์
เดี่ยวบอกว่าจะมอบตัวแหละ

ที่บอกจักรยานคันที่ใช้ในการหลบหนีเนี่ยค่ะ

ระยะทางที่หลบหนีเนี่ยห่างเป็นร้อยกิโลนะ
เพื่อนที่เล่นไฮโลด้วยกันเล่าให้ฟังบอกว่าเดี่ยวกับลุงทิมเนี่ยเขาทะเลาะกัน
เพราะว่าลุงทิมน่ะมาเหมือนกับแบบแอบเอาตังค์ของในเดี่ยวไป
แล้วหลังจากนั้นเดี่ยวก็พยายามทวงตังค์คืน
แต่ว่าลุงทิมไม่ให้มันก็เลยเป็นต้นเหตุของการเกิดเหตุครั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ